เขาบอกว่าเพิ่งปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้กับแฟนได้ชมความหวานกัน
หวานเกินไปแล้วหรือเปล่าสำหรับเนยโชติกาและหวานใจไฮโซอาร์มนั่นเองนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าถูกอกถูกใจกับภาพโมเมนต์หวานนี้เป็นอย่างมากเลย
เราไปร่วมฟินด้วยกันเลยค่ะ เป็นนางร้ายหน้าสวยแต่ในละครเท่านั้นนะคะ
สำหรับสาวเนยโชติกาแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยเจ้าตัวกำลังจะกลายเป็นเจ้าสาวป้ายแดงไปอีกคนค่ะ
พร้อมกับโมเมนต์หวานร่วมกับแฟนหนุ่มไฮโซอาร์มนี้นะคะ
เห็นแล้วมันชอบมากเลยอยากให้ถึงวันงานเร็ว

มีการเคอะเขินกันบ้างแหละอายกันบ้างนะ
ก็คนยังรักๆหวานๆกันอยู่นะ เพิ่ง กุ๊กกิ๊ก กันอยู่ เอ้า คนเวลาเพิ่งจีบจีบกันมัน มันยัง เออ เออเออจีบกันสักระยะหนึ่งแล้วมันยังไม่ได้เป็นสามีภรรยาไงเวลาอยู่ใกล้ๆกันมันก็ยัง แปล ว่าอะไรคุณเชอรี่ น้ำเสียงคุณดูแบบ drop ลง เขา เพิ่งจีบเวลาเขาจีบกันจนเขาจะ แต่งงานกัน แล้วเนี่ย ยังไงยังไง
ขึ้นวันที่สามกันยายนนี้นับไปสิคุณอีกกี่เดือนนะ พฤษภามิ อะไรนะกันยายนเหรอ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา อีกประมาณสี่เดือน
ฉลองมงคลสมรสในวันที่ สิบ กันยายนนี้เขาบอกว่า เรียบร้อยไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดทำการ์ดแล้วก็เดินสายเชิญด้วยตัวเอง
ซึ่งตอนนี้เริ่มมีการลดงานวงการบันเทิงลงบ้างแล้วนี่ขนาดลดแล้วนะดิฉันยังเห็นคุณเนยแทบทุกช่องอยู่เลย

คอร์สเจ้าบ่าวเจ้าสาวในการดูแลตัวเองสาวเนยบอกว่าเตรียมเคลียร์คิวจูงมือแฟนนุ่ม
พาคุณแฟนไปขัดสีชวีวันเดี๋ยวถึงวันแต่งงานจริงเนี่ยจะได้แม่ เจ้าบ่าวหล่อจังเลยอะ

มันแบบเหมือนถ่ายแฟชั่นเซ็ตอะไรประมาณนี้ค่ะ

ป้องเล็กน้อยมันด้วยแบบ

เขาก็อยากแบบว่าหมุนตัวเหมือนเต้นลำระหว่างที่เขาจะเก็บภาพอะไรอย่างนี้

ตอนนี้น่าจะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการ์ด ที่รายชื่อแบบว่าแน่นอน

เป็นวันที่สามกับสิบกันยาค่ะ

ที่เรากลัวว่าเราจะกลัวจะขาดตกบกพร่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนเรื่องชุดก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะ